คุณผู้ชมครับในวันนี้หมากปรินนั้นเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับ
เหตุการณ์รุมทำร้ายนายมารินสกายนะครับในขณะที่ผู้บาดเจ็บนั่นคือ
เจมส์บอลในวันนี้ก็มีการแถลงเปิดใจครั้งแรกกับสื่อมวลชนนะครับ
เบื้องต้นบอกว่าไม่คิดเครียดแค้นและไม่คิดจะอาฆาตใครครับ
นายอิสรานุวัฒน์วันคาวิสันหรือเจมส์บอลเปิดใจครั้งแรกนะครับ
หลังจากถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสและเข้ารับการรักษาตัวนานสิบวัน
แถลงข่าวพร้อมกับแม่คือนางปุญญวัจนา
ก่อนจะกลับไปพักฟื้นร่างกายต่อที่บ้านเกิดในจังหวัดน่าน
นายอิสราชนุวัฒน์บอกว่ารู้สึกดีใจที่จะได้ออกจากโรงพยาบาล
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจยอมรับว่ายังมีอาการหวาดภาวะอยู่บ้างนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หลังจากเข้ารักษาตัวแล้ว
ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือเครียดแค้นใคร
แต่ขอให้ทุกอย่างดำเนินการตามกฎหมาย

มีกาดยืนอยู่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำชาย
แล้วก็มีดาราอยู่ภายในห้องน้ำแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครครับ
กาดคือเขาปิดห้องน้ำชายครับ
ดาราอยู่นั้นใช่ไหมครับ ครับประมาณนั้นครับ อ๋อเรา
ครับ แสดงว่าแสดงว่าดาราอยู่ที่นอกนะผู้ชาย ครับดาดาราผู้ชายมั้งครับ
พอดีไม่ทราบเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูพวกละครเท่าไหร่ครับ
แล้วกัดตัวนั้นลักษณะเป็นปีๆหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยว ขอไว้เป็นเรื่องของตำรวจครับ

ในขณะที่แม่ของเจมส์บอลนะครับ
ก็ขอบคุณสื่อมวลชนรวมถึงทีมแพทย์พยาบาล

ที่ให้กำลังใจผ่านสื่อออนไลน์ต่างมาโดยตลอด
หลังจากนี้ก็จะพาลูกชายตระเวนทำบุญและสะดอกเคราะห์ตามวัดต่างๆ
พร้อมยืนยันว่ายังไม่พร้อมให้นายกฤษณะอมิสูรหรือว่าบอล
ผู้ต้องหาในคดีนี้เข้าพบเพื่อขอขมาและไกล่เกลี่ยเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยต้องขอใช้เวลาทบทวนแล้วก็ทำใจอีกสักระยะครับ
ตรงนี้คุณแม่ก็ยังขอยืนยันนะคะ
ว่าต้องขอเวลาทบทวนไตรตรองให้ดีเพราะ
ขอให้คุณแม่ได้ทำใจสักนิดนึงจริงอันนี้คือนี่คือความจริงนะคะ
คือเราต้องยอมรับว่าเรา เราเจ็บปวดเยอะมาก
มากจนจนจนไม่สามารถ
ในขณะที่นักแสดงชื่อดังอย่างหมากปรินนะครับ

คำกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานะพยานคดีกาดประจำร้านมาลินสกายรุมทำร้าย
นายอิสราชนุวัฒน์ลูกชายของพลตรีวิทยาวันคาวิสัน
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จนบาดเจ็บสาหัส
โดยมีพันตำรวจเอกธีรพล อินทริป
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
เป็นผู้ดำเนินการสอบปากคำด้วยตัวเองครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ